ฉันพาไปดูไอดอลยุคก่อนบ้างดีกว่านะ

ปีก่อนเธอสวยสดใสเป็นเน็ตไอดอลยุคนั้นเลย
แต่ตอนนี้เวลาผ่านไปลูกสี่แล้วนะคะ
แต่หน้าก็ยังเด็กหุ่นก็ยังเสียอยู่เลย
แล้วก็หายจากวงการไปเนี่ยไปเลี้ยงลูก
อยู่ภาคเหนือเนอะอยู่เชียงใหม่หายไปเป็นสิบ
ตอนนี้เห็นว่าคัมแบ็คมาแล้วตัดสินใจจะกลับมารับงานในวงการอีกรอบค่ะ
เป็นเพราะว่าบทที่ได้รับเนี่ยพลอยบอกมันน่าสนใจมาก
และตอนนี้ลูกสี่คนโตกันแล้วนะคะ

แล้วก็ชีวิตตอนนี้ไม่เป็นไรบินไปบินกลับกรุงเทพเชียงใหม่
เพราะว่าต้องมาทำงานเจ้าตัวบอกอย่างนี้ดิฉันชอบมากเลย
เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาค่ะเอออยากทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
ก็เห็นว่าแววมาว่าลงทุนซื้อบ้านที่กรุงเทพเอาไว้ด้วยนะคะ

ใจรักมากกว่า เออค่อนข้างจะใจรัก
เรื่องเงินแบบว่า ไม่ใช่ประเด็นอะไรอย่างนี้

อาจจะแบบเดือนไหนครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้คือมาตลอดอยู่แล้ว
แล้วก็โรงแรมในกรุงเทพคือนอนครบเกือบครบหมดแล้ว
ตอนนี้ก็เลยแบบอะซื้อเลยละกันอะไรอย่างนี้

ยังค่ะลูกแต่ตอนนี้ปิดเทอมก็มา
ลูกก็แบบตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้น
ลูกสาวอยากมามากอยากไปดูว่าหม่ามี้แบบแสดงยังไง ธุรกิจของคุณสามีที่เชียงใหม่เนี่ยก็เป็นธุรกิจโรงลำไยอบแห้งผลไม้อบแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าอย่าเรียกว่าบ้านของเธอเป็นอาณาจักรค่ะอันนี้ก็มาทำงานแบบสบายๆเอาที่ใจรักเงินไม่สนใจ